มาติดตามอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาของวิทยาลัยแห่งหนึ่งกำลังขับลงเขาที่พะเยานะครับแล้วก็เบรกแตกทำให้รถเสียหลักแหกโค้งตกลงข้างทางส่งผลให้มีนักศึกษากับอาจารย์บาดเจ็บกว่าห้าสิบคนนะครับติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายดอกคำใต้เชียงม่วน ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสาม อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา
ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถบัสทัศนศึกษาของสถาบันวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่พลิกตะแคงอยู่ข้างทางในสภาพพังยับเยิน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บ ห้าสิบ คน
เป็นนักศึกษา สี่สิบแปด คน และอาจารย์ สอง คน
ในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน
ผู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงม่วน

สอบสวนนายประยุทธ์ภูทัพทิมอายุสี่สิบสองปี

ออกมาจากน้ำตกทานสวรรค์ดอยภูนางอุทยานดอยภูนาง

ซึ่งเป็นทางลงเขาและเป็นทางโค้ง

ตกลงร่องข้างทางแล้วพลิกตะแคง
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษกู้ภัยและพลเมืองดี
เขาช่วยเหลือนายมงคลพันมาศอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

หลังขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักหลุดโค้ง
ตรงสามแยกบ้านครูซอดถนนศรีสะเกดอุทุมพรพิสัย
ตำบลย่าปล่องอำเภอเมืองศรีสเกต
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าแขนขาถลอก
ห่างออกไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้ม

กู้ภัยจึงช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

นายมงคลขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว

เข้าตัวเมืองศรีสะเกดเสียหลักล้ม
แล้วถลายไปไกลประมาณสิบเมตรได้รับบาดเจ็บ

โม้ปูนเกี่ยวสายไฟฟ้าและสายสื่อสาร

ตัดกับถนนประตักตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เสาไฟฟ้าหักโค้นสี่ต้น
รถจักรยานยนต์และรถเก่งได้รับความเสียหายสองคัน
ชายชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนนายบุญเลิศโภษีอายุห้าสิบสามปี
คนขับรถโม้ปูนระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาจากซอยอนุสรมุ่งหน้าถนนประตัก
แต่ด้านหลังของรถโม้ปูนเกี่ยวสายสื่อสารที่พาดผ่านถนน
ทำให้รั้งเสาไฟฟ้าหักโค้นสี่ต้น
จังหวะนั้นมีรถจักรยานยนต์ของชาวต่างชาติขี่สวนทางมา
ทำให้ถูกสายไฟฟ้าทับจนล้มได้รับบาดเจ็บ
และสายไฟยังหล่นทับรถเก๋งจนเป็นรอย
ชาวบ้านบอกว่ามีรถกระบะหลังคาสูง
เกี่ยวสายไฟฟ้าจนห้อยลงมาต่ำกว่าปกติ
แล้วขับหลบหนีไปก่อนจะถูกรถโม้ปูนเกี่ยว

พุ่งชนรถสิบล้อบนถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
มุ่งหน้าลาดบัวหลวงในพื้นที่ตำบลหน้าไม้
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตหนึ่งศพ
และคนนั่งซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ตำรวจสอบสวนนายศรีหราชนวลหงษ์อายุ สามสิบห้า ปี
คนขับรถสิบล้อทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

และมองดูแล้วไม่มีรถขี่ตามหลังมา
จากนั้นก็ได้ยินเสียงรถชนด้านซ้ายของรถดังสนั่น

และผู้บาดเจ็บนั่งอยู่ข้างรถ
ตำรวจสพลาดหลุมแก้วควบคุมตัวคนขับรถสิบล้อ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมและดำเนินคดีตามกฎหมาย